สุโกยเจแปนวันอาทิตย์นี้จะแนะนำสถานที่ให้กับคู่รักที่กำลังมองหามุมถ่ายภาพพรีเวดดิ้งสวยๆในญี่ปุ่น
ซึ่งนอกจากจะโรแมนติกแล้วนะคะ ยังเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของความรักอีกด้วย
จะสนุกสุโก้ยแค่ไหน ติดตามชมได้วันอาทิตย์ เวลา สี่ทุ่มครึ่ง ทางไทยรัฐทีวีช่อง
สิบสอง นะคะ